ค่ะคุณผู้ชมขนาดอยู่กรุงเทพมหานครแท้ยังรู้สึกได้ถึงความหนาวความเย็น
เช้านี้วัดเวลานี้หกโมงเนี่ยหนาวสิบหกองศาเลยนะคะ
สวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบก่อนที่จะออกไปทำงานกันแล้วค่ะ
เช้านี้หลายคนอยากจะขลุกตัวอยู่ในที่นอนห่มผ้าอุ่นใช่ไหมคะ
ยังคงเป็นอีกหนึ่งวันที่อากาศหนาวเย็นพื้นที่ภาคอีสานและภาคเหนือตอนบนเนี่ยเลขหลักเดียวหลายจังหวัดเลยนะคะ
แต่ว่าวันนี้ค่ะก็จะเป็นวันทิ้งท้ายเพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวอุณหภูมิก็จะอุ่นขึ้นเล็กน้อย
แต่ยังรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นตรวจสอบข้อมูลกันจากภาพถ่ายดาวเทียมกรมอุตุนิยมวิทยา
ฟ้าโปร่งโล่งเลยนะคะตอนบนเนี่ยไม่มีเมฆปกคลุมไม่มีฝนตก
แต่ว่าภาคใต้ตอนล่างก็ยังคงมีฝนตกเล็กน้อยนะคะแล้วก็ยังคงมีคลื่นลมแรง
ถ้าดูจากแผนที่อากาศคือเส้นความกดอากาศยึกยือยึกยือนี่นะคะ
จำเลขพันยี่สิบค่ะตอนนี้พาดผ่านอีสานตอนบนและภาคเหนือ
ทำให้บริเวณดังกล่าวหนาวถึงหนาวจัดนะคะ
ภาคอีสานตอนบนยอดภูเนี่ยอุณหภูมิที่ยอดนี่นะคะ
สองถึงสิบ องศาเลยนะคะส่วนพื้นที่พื้นราบบาง
จังหวัด เจ็ด แปด เก้า องศาก็มีเหมือนกันนะคะ
ส่วนพื้นที่อื่นนะคะเป็นยังไงดูจากโมเดลนี้

สีเขียวปกคลุมพื้นที่ใดก็อุณหภูมิประมาณสักสิบองศา

ยังคงเป็นห่วงเป็นใยไม่ใช่ฝนตกหนักแล้วนะคะ

แล้วก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่
ก็อาจจะทำให้สามจังหวัดตอนล่างยังคงเสี่ยงอยู่เล็กน้อย

เดี๋ยวกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนใครที่อยู่จังหวัดภาคอีสานตอนนี้ต้องบอกว่าหนาวถึงหนาวจัดจริง
ไปดูที่นครพนมกันหน่อยไหมคะเนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะ
ไม่น้อยเลยนะคะที่น้ำก่ำค่ะอำเภอธาตุพนม
ชาวบ้านที่อาศัยริมแม่น้ำโขงบอกว่าหนาวจริงอะไรจริงปีนี้
หนาวที่สุดในรอบแปดปีที่ผ่านมาเลยนะคะอุณหภูมิโดยเฉลี่ยนะคะ
แปดถึงเก้าองศา ชาวบ้านต้องมานั่งผิงไฟคลายหนาว
ต้มน้ำร้อนอาบส่วนชาวประมงที่ริมน้ำโขง
ก็ต้องจอดเรือเทียบฝั่งเอาไว้ก่อนเพราะว่าลมแรง
หากไปออกเรือก็อันตรายแล้วก็หนาวด้วยนะคะจากอีสานลงไปใต้
ไปดูผลกระทบจากลมที่พัดแรงคลื่นสูงหน่อยค่ะ
ทำให้ต้นสนริมชายหาดม่วงงามจังหวัดสงขลา
ถูกคลื่นทะเลซัดจนล้มระเนระนาดนับสิบต้น
เรียกว่าล้มกันแบบถอนรากถอนโคนเป็นระยะทางยาวกว่าห้ากิโลเมตรแบบนี้เลย
ซึ่งในระยะนี้นะคะมวลอากาศเย็นจากจีนเนี่ย
ยังคงปกคลุมประเทศไทยอยู่ก็ส่งผลต่อลมค่ะ
ที่จะทำให้เกิดมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือก็จะทำให้คลื่นลมแรงด้วยชาวเรืองดเดินเรือกันอย่างที่เตือนเอาไว้นะคะ
เช้านี้ใครที่ยังไม่พร้อมจะลุกไปตอนนี้หกโมงแล้วนะคะ
สายแล้วนะคะคุณผู้ชมออกไปทำงานกันค่ะนะคะ
แล้วก็สวมใส่เสื้อกระหนาวให้ร่างกายอบอุ่นพกแมสไปด้วยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่ที่มีคนเยอะนะคะ
แล้วก็กลับมาติดตามรู้ก่อนร้อนหนาวกันใหม่วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ